ภาคตะวันออกหลายจังหวัดเลยฝนตกหนักมาก
สิ่งที่ตามมาคือน้ำท่วม ครับ
คือรถส่งน้ำแข็งค่ะตระเวนขับรถส่งน้ำแข็ง
ปรากฏว่าไปผ่านจุดฝ่ายน้ำล้นที่ศรีราชา รถจมยั่วไปทั้งคันเลย
คนขับหนีตายออกมาได้แต่แรงงานชาวเมียนมาสองคนหายค่ะ
หายค่ะ คือเหตุการณ์จริงมันเกิดตีห้าครึ่งของเมื่อวานนี้
หากันอยู่นานที่สุดแล้วแรงงานชาวเมียนมาที่หายไปสองคน
เป็นเรื่องเศร้านะคะเพราะพบเป็นศพหนึ่งคน
ถึงตายเลยเหรอ อีกหนึ่งคนยังหายสาบศูนย์อยู่
ใช่พี่เบิร์ตถึงตายเลยนะคะ ยังไม่รู้ชะตากรรมเลยใช่ไหมอีกคนเนี่ย
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นนี่ต้องระมัดระวังเป็นเรื่องที่มาเตือนกันตั้งแต่เช้าเลยนะคะ
ถ้าเกิดว่าท่านต้องจำเป็นขับรถผ่านฝ่ายน้ำล้นแบบนี้คือต้องระวังมากๆเลยนะคะ ครับ
คือถ้าเกิดว่าเลี่ยงได้ตอนนี้เลี่ยงก่อนเลยนะคะ
ตรงนี้ล่ะคุณผู้ชมจุดเกิดเหตุเป็นฝ่ายน้ำล้นภายในซอยโรงน้ำแข็งสุขสวัสดิ์
หมู่ที่สิบตำบลเขาคันทรงอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะคะ
เห็นไหมคะนั่นรถที่จมลงไปเป็นรถกระบะทะเบียน

หงายท้องลงไปในฝ่ายน้ำล้นแบบนั้นนะคะ
ทะเบียนยอยักษ์ขอไข่เจ็ดห้าเก้าศูนย์ชนบุรีนะคะ
กู้ภัยนักประดาน้ำไปถึงก็เร่งช่วยกันยกรถกระบะคันนี้แหละค่ะ

ทีนี้คนขับคนขับเป็นคนไทยนะคะ
ชื่อว่าสมชายนามรัฐอายุสี่สิบเจ็ดปี
หลังจากที่ประสบเหตุแล้วเนี่ยนี่นี่คนขับ
หนีตายออกมาได้ค่ะหนีรอดออกมาได้อย่างปลอดภัยเลยนะคะ
คือคุณสมชายบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
เขากับแรงงานชาวเมียนมาอีกสองคน
ระเวนขับรถน้ำแข็งเนี่ยส่งตามสถานที่ต่างนะคะ
แล้วก็ออกจากร้านน้ำแข็งในพื้นที่หัวกุญแจ

ที่คลองกิวบ้านบึงชนบุรีนั่นแหละค่ะ
ตั้งแต่เช้ามืดเลยสักประมาณตีสี่
พอมาถึงจุดเกิดเหตุตรงนี้เป็นฝ่ายน้ำล้น

ทั้งเยอะทั้งเชี่ยวทั้งขุ่นเลยนะคะ

รถถูกน้ำพัดตกลงไปทั้งคันเลยนะคะ
ก็เลยพยายามหนีออกจากรถว่ายน้ำขึ้นฝั่งไปแจ้งชาวบ้าน
ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ให้การช่วยเหลือเกือบหนึ่งชั่วโมง
จนสามารถยกรถขึ้นมาได้นะคะ
แต่ตอนนั้นนะตอนที่ยกรถขึ้นมาได้เนี่ย
ยังไม่พบแรงงานชาวเมียนมาอีกสองคนที่นั่งมาในรถด้วย
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ระดมกำลังหาต่อค่ะ
ประสบเหตุเนี่ยสักประมาณตีห้าครึ่งใช่ไหม
มาเจอร่างแรงงานชาวเมียนมาเนี่ยสิบเอ็ดโมงครึ่ง

ชั่วโมงให้หลังเจอเป็นศพที่เราเบลอไว้นะคะ
นี่ค่ะมานอนเสียชีวิตอยู่ใต้สะพาน
ภายในนิคมอุตสาหกรรมโรจนะตำบลบ่อวิน
ห่างจากจุดประสบเหตุเนี่ย สามถึงสี่ กิโลเมตรนะคะ ครับ
ส่วนแรงงานชาวเมียนมาอีกคนนึง

นี่ญาติมาเห็นศพเนี่ยโอ๊ยทำใจไม่ได้ค่ะ
ร้องไห้เลยแล้วตามรายงานข่าวบอกว่า
คนเสียชีวิตเป็นเสาหลักของครอบครัวด้วยนะคะ

ขนาดรถกระบะใช่ไหมพี่ปุ้ย ไม่ใช่รถเล็กด้วยนะใช่ค่ะ

แล้วก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่หาอีกคนหนึ่งด้วยนะคะ